เป็นอุบัติเหตุที่เกือบจะเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่แล้ว
รถกระบะคันหนึ่งคุณผู้ชมเขาฝ่าไฟแดงมา

ฝ่าไฟแดงมาไม่พอคุณพุ่งชนรถตู้รับส่งนักเรียน
ที่เขาบรรทุกนักเรียนมาเต็มคันเข้ากลางคันเลยดูสิ
เนี่ย โอ้โห รถตู้คือพลิกตะแคงลงไปแบบนั้นเลยค่ะสังเกตลูกศรสีแดงไว้นั่นแหละคือคนที่ทำผิด
ประมาทล้วนเลยอะ เออ
นี่ค่ะเป็นรถกระบะอีซูซูสีน้ำเงินทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้แปดเก้าเจ็ดสี่ฉะเชิงเทรานะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกนักเรียนอยู่ในรถเต็มคันรถนะคะ

เออแล้วรถตู้ก็พลิกตะแคงปึ้งลงไปเลยนะคะชาวบ้านต้องใช้แรงคนนะคุณ
ชาวบ้านรีบวิ่งมาแล้วพลิกรถขึ้นค่ะรถตู้อะ แล้วก็เอาเด็กออกมาจากรถ
มีเด็กนักเรียนอายุตั้งแต่หกถึงสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บสิบสามคนด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสิริโสธรขาเข้าเมืองแยกนาคูนะคะ
ซึ่งกู้ภัยและตำรวจก็เข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็สอบปากคำคนขับรถคู่กรณี
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็แน่นอนโดนดำเนินคดีล่ะ
นั่นแหละกระบะลูกศรแดงนี่แหละ นะฮะ เออ คุณแล้วฝ่ามาแต่ไกลมากอะ